สมุทรประการมีโรงงานระเบิดอีกแล้วฮะ และที่เรากลัวที่สุดคือ ค่ะ
ระเบิดตอนกลางคืนนี่แหละเที่ยงคืนเศษที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะ
แล้วในโรงงานแห่งนี้มีสามสิบกว่าชีวิตครับ
เที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาครับตำรวจสภบางเสาธงเนี่ยรับแจ้งเหตุว่ามีระเบิดในโรงงานบรรจุก๊าซหุงต้มในซอยวัดบัวโรยตำบลบางเสาธง
แล้วก็ประสานรถน้ำดับเพลิงจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่มาสนับสนุนด้วย

ขนาดสารนะคุณผู้ชมฮะสารที่ตั้งอยู่ยังไฟลุกไปเลยฮะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นโรงงานบรรจุก๊าซหุงต้มปตท.

ทีมดับเพลิงเนี่ยก็เร่งคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดเลยครับ
แต่ก็ใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีคุมเพลิงไว้ได้จนสงบ
แต่ต่อให้เพลิงสงบแล้วคุณผู้ชมดู
ไอ้ถังบรรจุก๊าซเพียบเลยนะ
มันก็ยังมีกลิ่นก๊าซลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณเป็นวงกว้างเลย
ด้านในครับเป็นโรงบรรจุก๊าซซึ่งมีช่องหัวจ่าย
ส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นออฟฟิศแล้วก็เป็นบ้านพักพนักงานด้วย
พังยับเยินครับเสียหายจากแรงระเบิด
พวกบานกระจกประตูหน้าต่างเนี่ยพังแตกระจาย
มอเตอร์ไซค์กระบะก็ถูกเปลวเพลิงเผาวอดเลย
แล้วก็มีถังบรรจุก๊าซหุงต้มขนาดสิบห้าลิตร
แล้วก็ถังแก๊สพิคนิคล้มกระจายเกลื่อน
โอ้โหนี่เมื่อสักครู่นี้ รถไม่น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ ฮะ

พนักงานคนหนึ่งครับชื่อคุณอนุชิตเล่าให้ฟังแบบนี้
พวกเขาเนี่ยเลิกงานห้าโมงเมื่อวานนี้

พนักงานทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนก็แยกย้ายกันไป

พอเที่ยงคืนครึ่งบางคนหลับแล้วบางคนยังไม่หลับ
มันมีเสียงระเบิดดังสนั่นเลยคุณอนุชิตเขาได้ยินครับ
เขาก็ออกมาดูหน้าห้องโอ้โหเห็นเปลวเพลิง
ลุกไหม้เลยแล้วก็มีกลิ่นก๊าซฟุ้งกระจายไปทั่ว
ต่างคนต่างวิ่งหนีกันเอาชีวิตรอดครับ
แต่ในจำนวนนี้นะมีห้าคนครับ
ที่ห้องพักเนี่ยอยู่ใกล้กับจุดระเบิดเลยอะ
เขาก็เลยโดนเปลวไฟเนี่ยลวกตามตัวครับ
ทีมกู้ชีพเร่งปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวคนเจ็บทั้งห้าคน
ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลใกล้เคียง
แล้วหนึ่งในห้าคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้โอ้โห
ไม่อยากจะนึกเลยคือแผลไฟไหม้ทั่วทั้งตัว
ครับ คือน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แน่ฮะ โอ้โห เมื่อวานเราเพิ่งคุยกันจำได้ไหม
ถ้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โหเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากครับส่งกำลังใจฮะ ครับ
ทีนี้มีภรรยาของพนักงานขับรถส่งก๊าซ
คนหนึ่งชื่อนางสาวแววเนี่ยบอกว่าก่อนที่ไฟมันจะลุกไหม้เนี่ย
เธอคนนี้ได้ยินเสียงหม้อแปลงระเบิดด้วยครับ
เหมือนใช่ไหมเหมือนใช่ไหม
นั้นเราทำอะไรอยู่ แล้วเราได้ยินยังไง นอนค่ะ
ได้ยินเสียงหม้อแปลงหน้าห้องระเบิดค่ะ
ใช่ไหมเหมือนใช่ไหมเหมือนหน้าเหมือน
แปลงระเบิดใช่ไหม มันระเบิดตรง หน้าห้องหนูเลยไอ้ที่มันเป็นหม้อแปลง อ๋อหม้อ
แปลงหน้าห้องระเบิด ใช่ค่ะ
นี่คุณแววบอกเลยไอ้หม้อแปลงหน้าห้องเธอระเบิดแล้วได้ยินชัดเลยครับ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเดี๋ยวรอให้พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สรุปพนักงานจำนวนสามสิบเอ็ดคนเนี่ยเจอตัวทั้งหมดนะครับ
ไม่ได้มีใครสูญหายหรือว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แต่ว่าน่าเป็นห่วงคนเจ็บนี่แหละห้าคนเจ็บและหนึ่งคนในนั้นสาหัสนะครับ